ผ่านมานะคะช่วงประมาณสามทุ่มค่ะที่หน้าหอพักแห่งหนึ่ง

เกิดเหตุทะเลาะวิวาดกันจนถึงขั้นยิงกัน
เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตถึงสามคน
มือปืนตอนแรกหลบหนีไปแต่ว่าตำรวจทำงานได้อย่างรวดเร็ว
เขาไปกบดานอยู่ที่บ้านแฟนสาวในพื้นที่อำเภอนครชัยศรี
ล่าสุดตำรวจจับกลุ่มตัวได้แล้วนะนำตัวมาสอบสวน
สรุปแล้วคือเกิดจากความเมาแต่อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้
กลุ่มผู้ตายเองและมือปืนเคยทะเลาะวิวาดกันมาแล้วนะคะ
เรื่องเบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์ใส่กันค่ะ
แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน้าห้องเช่าเลขที่ เก้าสิบเก้าทับสองแปด นะคะ
ตำบลท่าตลาดอำเภอสามพรานตอนแรกหลังจากที่เกิดเหตุการณ์
มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสสามรายถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
เจ้าหน้าที่รับแจ้งเหตุก็ไปถึงจุดเกิดเหตุนะคะ
พบหัวกระสุนขนาดเก้ามมตกอยู่ห้าหัว
ปลอกกระสุนปืนจำนวนแปดปลอกกระจัดกระจายอยู่หน้าห้องเช่า
ผู้บาดเจ็บทั้งสามรายเสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ
ทราบชื่อคือนายอนุรัติโชกระเวกโชระเวกอายุสามสิบสามปี
นายฤทธิเกียรติปู่มั่นอายุยี่สิบห้าปี
คนแรกเสียชีวิตที่โรงพยาบาลสามพรานนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งคนค่ะนายวัชระเกรดบุญลืออายุสามสิบสี่ปี
ถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลมหาชัยสองแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่า
ขณะที่นายวัชระเกรดบุญลือหนึ่งในผู้ตายกับพวกอีกหลายคน
ตั้งวงดื่มสุราอยู่หน้าห้องเช่า
ถูกนายเทียรพงศ์พิมพาอายุยี่สิบสามปี
ซึ่งตั้งวงดื่มสุรากับพวกอีกด้านหนึ่งของห้องเช่า

ได้เดินเข้าไปยิงที่นายวัชระกับพวกหลายนัด
นอกจากนี้ยังทราบว่ากลุ่มผู้ตายและกลุ่มผู้ก่อเหตุ

เกี่ยวกับการเบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์ใส่หน้าห้องพักกัน
แต่หลังจากเกิดเหตุตอนนั้นปรับความเข้าใจกันแล้ว
คาดว่าก่อนเกิดเหตุทั้งสองฝ่าย
น่าจะอยู่ในอาการมึนเมาก็เลยก่อเหตุนี้ขึ้นมานะคะ
ตำรวจภูทรภาคเจ็ดนำตัวนายเทียรพงศ์พิมพาผู้ต้องหาซึ่งเป็นมือยิง
นำมาสอบปากคำที่สถานีตำรวจภูทรสามพราน
หลังจากไปกบดานที่บ้านแฟนสาวในอำเภอนครชัยศรีไม่ห่างกันนะคะ
ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพด้วยสีหน้าที่ค่อนข้างเรียบเฉย
บอกว่าอาวุธที่ใช้ในก่อเหตุเป็นปืนไทยประดิษฐ์ทำขึ้นมาเอง
เสื้อสีฟ้าเนี่ยคือผู้ต้องหา
จากการตรวจสอบประวัติพบว่าผู้ต้องหาเคยถูกดำเนินคดีข้อหาพยายามฆ่ามาแล้ว
พ้นโทษออกมา ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมานี่เองค่ะ พ้นโทษออกมา เจ็ด วัน
ก่อเหตุอีกแล้ว เออนั่นสิคะไม่หลาบจำ
ไม่หลาบจำกลับเข้าไปอีกเหมือนเดิมนะคะ
และเมื่อช่วงประมาณเวลาบ่ายโมงบ่ายสามโมงที่ผ่านมานี่เอง
ตำรวจนำตัวในธีรพงศ์ผู้ต้องหาไปทำแผนเลยค่ะ
ที่จุดเกิดเหตุก็คือห้องแถวมีประชาชนมายืนมุงดูจำนวนมากนะคะ
ซึ่งตำรวจใช้เวลาทำแผนประมาณเกือบชั่วโมง

มีอารมณ์โกรธแค้นพยายามเข้ามารุมประชาธรรมผู้ต้องหา
จนทำให้เกิดความวุ่นวายขึ้นนะคะ
ก็เลยทำให้บรรยากาศการทำแผนต่าง

และต้องทำแผนไปด้วยสรุปแล้วใช้เวลาเกือบชั่วโมงค่ะ